ทีนี้มาดูความคืบหน้าล่าสุดตอนนี้ดีกว่าคุณผู้ชม

ตอนนี้มีการขอกำลังอาสาสมัคร
แล้วก็อาสากู้ภัยแล้วก็ทหารห้าสิบคน
เข้าไปปฏิบัติภารกิจพิเศษในถ้ำ

ติดตามพร้อมกันกับคุณทัศนัยโค้ทองเลยค่ะ

ครู่ที่ผ่านมานะครับที่กองอำนวยการ

สูญหายทั้งสิบสามคนที่ถ้ำหลวงแห่งนี้มีการ

กู้ภัยห้าสิบนายไปปฏิบัติภาร

ของผมนะครับซึ่งเราได้รับคำ

จังหวัดเชียงบรายว่าภารกิจนี้ก็คือการ
เครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ครับรวมทั้งการ
ขนย้ายอุปกรณ์เพราะวันนี้มีข่าวดีครับน้ำ

น่าพอใจครับให้คุณผู้ชมได้ไปดูภาพ
ข้างหลังกันก่อนนะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย

ขนย้ายอุปกรณ์อยู่ด้านหลังของผมมี
ให้รถหกล้อขนาดใหญ่บรรทุก

ของถังออกซิเจนต่างรวมทั้งอุป
กรณ์ที่ต้องใช้ในการลำเลียงเข้า

ได้นะครับ พาคุณผู้ชมย้อนกลับ

ครู่ที่ผ่านมานะครับเป็นภาพของกองกำลัง
ลังทหารรวมทั้งทางด้านของกู้ภัยครับ

ห้าสิบนายเนื่องจากว่าต้องการให้กำ

รงศักดิ์โอสธนากรก็เดินทาง

มาให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเราบอกว่า

ครู่ที่มีการขอกำลังห้าสิบนายนั้นเข้า
ไปปฏิบัติภารกิจนั้นเป็นเรื่องของการ
ยกเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ครับเหตุผลที่ต้องมีการ

บุคคลจำนวนน้อยน้อยเนี่ยไม่สามารถ
ยกได้ดังนั้นต้องมีการขอกำลังเสริมกำลัง
เพิ่มเข้าไปนะครับและท่านก็บอกว่า
วันนี้มีข่าวดีระดับน้ำ
ภายในถ้ำนั้นลดลงมากลดลงอย่าง
น่าพอใจครับบางจุดนั้นท่วมเหลือเพียง
ครึ่งแข้งเท่านั้นเองนะฮะแต่ว่า

จะผ่านไปพบตัวทั้งสิบสามคนได้
ตอนนี้หน่วยซิลยังคงอยู่ที่โถงสามแล้วก็กำ

ถึงจุดหมายปลายทางที่บริเวณหาด
ดพัทยาบีชนั่นเองซึ่ง

เมื่อไหร่แต่ว่าวันนี้มีข่าว
ดีน้ำลดลงอย่างน่า
พอใจมากนะครับซึ่งตอนนี้นั้นเรื่อง

เครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ระดมกันมาหลายภาค

หน้าถ้ำแล้วก็หลังถ้ำรวมทั้งมีการ

กับนายแพทย์พัทรพลมณีอ่อนนะครับเป็นแพทย์
ผู้เชี่ยวชาญจากทางด้านของกรมอุทยาน

ทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมบอกว่า

ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยา

ให้ลงมาประสานงานช่วยเหลือที่

สูญหายสิบสามคนนายแพทย์ก็บอกครับว่า

ผู้ว่าไปเรียบร้อยแล้วเรื่องของมาตรการ
นะครับในการที่จะดำเนินการ

เข้าไปและพบตัวเด็กเด็กทั้งสิบสามคนนายแพทย์

ปนเปื้อนสิ่งที่มากับเชื้อโรคและ

สัมผัสกับเด็กนั้นต้องลดการ
ปนเปื้อนเพราะว่าห้ามนำชะโลกด้านนอกเข้าไปและ

การพิเศษในชั่วคราวซึ่งยืนยันว่า

การดำน้ำเข้าไปนั้นมีระยะเวลานานและมี

การที่เตรียมพร้อมและต้องทำเพื่อให้
เซฟตัวเด็กมากที่สุดให้ปลอดภัย

ตรวจสอบสารอาหารตรวจสอบของเหลว
ปัสสาวะอุจจาระแล้วก็ประเมินเรื่องของ

ก็มีการคัดกรองต่อไป

เป็นแนวปฏิบัติสากลว่าถ้าสถาน
การถ้าเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้
คุณควรจะมีมาตรการอย่างไร

พื้นที่ที่มีการติดตามป่า
ติดตามเขานะฮะที่เป็นพื้นที่
พื้นที่เปิดนะครับมีอากาศหายใจ
นะฮะในสภาพแวดล้อม

เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตต่างที่เราก็

ต่างที่ร่างกายเรารู้จักอยู่แล้วแต่การ
อยู่ในถ้ำเนี่ยมันคืออีกโลกหนึ่งเลยนะฮะมันคืออีกโลก
โลกหนึ่งที่สิ่งมีชีวิตจำเพาะบางชนิดอยู่
ข้างในซึ่งเราไม่รู้จักร่างกาย

อยู่ด้วยกันนะฮะโอกาสที่จะเกิดความ

ครอบ เราคิดอย่างมีการ
ใช้เหตุและผลนะครับมันก็เลยนำ
สู่มาตรการมาตรการเพิ่มนะฮะใน
การในการเฝ้าระวังเป็นมาตรการ

วิจัยในพื้นที่ถ้ำที่เราได้ข้อ

Concern ตรงนี้ สิ่งพิเศษอย่าง

ของแว่นตา คือตอนนี้น้องๆอยู่ใน
พื้นที่มืดหลายวัน พื้นที่มืดหลายวัน
ดวงตาไม่ได้รับแสงเลยนะครับ
การที่น้องออกมาแล้วเจอพวกแสงหรือ

ทบต่อดวงตาของน้องได้ คุณผู้ชมครับ
นอกจากนี้หมอล็อตยังได้บอกกับผมนะครับว่า

คนที่อยู่ในถ้ำนั้นคือแว่นดำหรือว่า

เนื่องจากว่าทั้งสามคนนั้นอยู่ในที่มืด

เรื่องของสายตาเป็นสิ่งสำคัญ

รวมทั้งเคารพเรื่องของสิทธิม

เชียงรายครับ ขอบคุณครับ
คุณทัศนัยครับก็อย่างที่เห็น
ในภาพแล้วครับตอนนี้มืดนะฮะ